แม่บ้านประจันบาน

จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน
ไม่ต้องตกใจทำไมร้องเพราะสักขนาดนี้
ก็ผู้ชายในฝันของเราวันนี้เนี่ยสิ
หล่อก็หล่อล่ำก็ล่ำเสียงก็ดีดี
ดีกรีรองชนะเลิศบ้าน เอ เอฟ

ขอต้อนรับน้องรอนพัทรพลโตอุ่น
เข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝัน
ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีครับผม

โตเป็นนุ่มนางโตเป็นนุ่ม
แต่วันนี้มารายการพี่อ๋อมต้องมาซอกแซกนิดนึงนะ

เอาเป็นแบบว่าถามเรื่องราวครั้งแรกของน้อง

ก่อนอื่นก่อนอื่นพอรู้ว่าต้องมารายการแม่บ้านประจันบานนะคะ

และคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายในฝันของใครบ้างหรือเปล่า
พอได้ยินชื่อว่าจะมาในรายการแม่บ้านประจันบาลใช่ไหมครับ

เพลงลูกทุ่งครับผม ทำไมอะ ตั้งแต่เป็นเมือง เต็มกาย โอ๊ย เป็นเมือง เต็ม กายหาผู้ชายถูกใจไม่มี อันนี้เป็นช่วงคาราโอเกะหรือเปล่า ไม่เราเล่นเราเล่นครับแซวเล่น คือนึกถึงนึกถึงเพลง เออ

แต่ว่าหลายคนก็รู้จักน้องอยู่แล้วเพราะว่าน้องนี่เริ่มแรกคือการประกวด
ใช่ครับ เอ เอฟ ครับผม เป็น เอ เอฟ ที่เท่าไหร่คะ?

คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยประมาณเจ็ดถึงแปดปีแล้วครับ

ผมเข้ามาในวงการตอนอายุสิบแปดไงครับ

แต่ก่อนคือเป็นทุกคนจะเรียกน้องหมด

น้องอ๋อมบ้าง ก็มีแบบพี่ผัดไทยเล็กน้อย อันนี้สะเทือนสะเทือน พูดถึงนะอยู่ในวงการมานานทำอะไรมาแล้วบ้างเล่นละคร เล่นละคร มีโฆษณา ถ่ายโฆษณา ละครเวที
ละครเวทีครับ ร้องเพลง ครับผมมี ละครเวทีแล้วเรายังไม่เคยเล่นเลย ร้องเพลง
มีโอกาสได้ ทำหลายอย่าง มันก็เยอะมากแล้วนะ
ตอนนั้นเนี่ยคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีชุดมหาลัยเหมือนคนอื่นก็คือ ทำงานเลยครับก็ได้เงินมาก็คือ ก้อน แรกเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนแล้วก็เราก็เริ่มแบบเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็เริ่มส่งน้องเรียนส่วน ใหญ่คือจะให้ที่บ้านหมดนะครับ อืม ก็ให้คุณ พ่อคุณแม่ อ๋อ

จีบอะครับ โอ๊ย เรา

จริงแล้วเนี่ย ทุกคนต้องมีมันต้องมีเรื่องของ puppy love

คือผมก็ผมผมเป็นคนไม่ค่อยคือยังไงไม่ค่อยแบบจีบแบบแบบ

จะมีคนหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยประมาณมสอง

หัวหน้าห้อง คือเหมือนแอบปลื้มคือเป็น feel แบบไม่ได้แบบชอบแบบจีบแต่คือเราปลื้ม

แล้วเป็น puppy love ก็คือแบบว่า ปลื้มเขา เฉย
ก็มีแบบคนแซวก็จะแซวว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยรอน รอนชอบเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม คือทุกวันนี้ผม ทุกวันนี้เขาก็ไม่รู้นะว่าผมชอบเขา คุยกัน เอาจริงๆตอนเด็กๆ ล้ออยู่
อ๋อเหรอ อ้าวนี่ผู้หญิง เขาไม่รู้เห รอไม่ได้บอกก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้แล้วถ้าเกิดว่าเดทล่ะ
การไปเดทกับสาวครั้งแรกคิดว่าอะไรเนี่ยสำคัญที่สุด เวลาไปเดท
ผมว่าเราต้องให้เกียรติเขานะ การที่เราแบบต้องต้อง take care เขาให้เกียรติเขา

ขับรถไปรับเปิดประตู
วันนั้นจะต้องแบบวางแผนอย่างดีเลยมาเดทครั้งแรกอะ มีเซอร์ไพรส์
หรือว่าธรรมชาติหรือจะปล่อยให้ตามธรรมชาติ

ผมว่าผมชอบไปแบบไปฟิลแบบสถานที่ธรรมชาติอาจจะเป็นสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้ครับ

ไปดูฮิปโป ดูโรแมนติกดีเหมือนกันนะ ดูมันพ่นน้ำสิ smell well ไปดู สวนสัตว์

ไม่พาไปช้อปปิ้งไม่พาไปดูหนังไม่พาไปทานข้าว
ไม่เอาดีกว่าผมว่าดูแบบทำความเป็นธรรมชาติมันดีกว่า

ดูแบบเลิศมากเลย ใช่ครับผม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

ซื้อไหมซื้อเวลา ซื้อรวยรวยมาก อะ ซื้อต่อเลยเหรอ นี่ รอยเขายังอยู่กับเราอีกตั้งสองวัน มาด้วยกันสามวันด้วยกัน คือ พรุ่งนี้นะคะเราจะมา อ๋อ ก็ได้ก็ได้ถ้า อย่างนั้น
เจาะลึกเรื่องความรักไม่รู้แหละวันนี้นางไม่บอกพรุ่งนี้เราจะ
เจาะอีก จนกว่าจะได้คำตอบ ได้ครับจนกว่าจะได้คำตอบ จนกว่าจะได้
ตอบนะคะ แล้วก็ดูรายการย้อนหลังได้เลยนะคะ ที่ Facebook Fanpage แม่บ้านประจัน

เซิร์งเซิร์งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย Are you ready เธอนั้นพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง